นี่ยังเกี่ยวข้องกับพวกกระจกประตูอยู่นะ
แล้วก็เกี่ยวข้องกับเด็กด้วยเพราะว่าข่าวที่น้ำแข็งจะเล่าต่อไปเนี้ย
เกี่ยวกับเด็กสองขวบคุณผู้ชมนึกถึงประตูนี่นี่
ประตูรั้วหน้าบ้านเลยประตูเลื่อนประตูหน้าบ้านเนี่ย
สมัยนี้เขาจะมีประตูรีโมทถูกไหม
ประตูอัตโนมัติ กดจึ๊กไปมันก็เลื่อนเลื่อน
แต่เนี่ยน้องสองขวบอะโดนประตูนี้หนีบหัว อุ้ย
ดูแผลลึกนะ หนังหัวเปิดจะถึงกระโหลกอยู่แล้ว
ขออภัยจริงค่ะที่ต้องพูดประโยคนี้มันดูหวาดเสียวมาก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนะนะ
ประตูหน้าบ้านเลยประตูรั้วนี่แหละมันเป็นประตูอัตโนมัติเนี่ย
อยู่ในหมู่บ้านที่ตำบลบ่อวินศรีราชาชนบุรีนะคะ
นี่ทุกคนกำลังช่วยแล้วเห็นไหมแม่กำลังกอดลูก
ลูกเป็นน้องชาวจีนนะอายุสองขวบค่ะ
ซึ่งทางด้านตำรวจสพบวินบ้านอยู่ใกล้กับหลังนี้ไง
แล้วก็เป็นคนที่ไปช่วยเด็กด้วย
ตำรวจก็คือร้อยตำรวจเอกอภิชาติเล่าให้ฟังว่า
ผมได้ยินเสียงแม่เด็กร้องขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วยช่วยด้วยลูกถุงประตูหนีบ
คุณตำรวจวิ่งไปดูค่ะไปกับเพื่อนบ้านแล้วก็ทำไงอะ
เอาอุปกรณ์มาตัดประตูนี่โชคดีนะ
บ้านข้างเขามีเครื่องเจียเหล็กพอดี
ก็เอาไอ้เครื่องเจียนั่นแหละมาตัดเหล็กประตูที่หนีบหัวเด็กอยู่
เพราะว่าตอนนั้นน้องเสียเลือดเยอะแล้วคุณผู้ชม
แล้วก็ต้องรีบโทรแจ้งกู้ภัยค่ะให้ไปช่วยเหลือ
อย่างที่บอกค่ะสภาพแผลน้องน่ากลัวมาก

แล้วก็เอาตัวส่งโรงพยาบาลที่ใกล้เคียงนะคะ
บ้านหลังนี้คุณผู้ชมเป็นบ้านครอบครัวชาวจีน
คือเขามาทำธุรกิจในบ้านเราในไทย

แล้วถามว่าเพราะอะไรอันนี้หลายคนอยากรู้ว่า

เพราะว่าเชื่อค่ะคนที่นั่งดูอยู่ตอนนี้
บ้านใครที่เป็นประตูรีโมทสะดุ้งแล้ว

ก็เด็กอะเนอะสองขวบอะไรที่เป็นปุ่ม
รีโมทแอร์รีโมทพัดลมอะไรต่าง

พอเด็กกดแล้วน้องพลาดล้ม
ล้มปั๊บหัวไปติดในซอกประตู
อันนี้คือยังโชคดีที่ช่วยน้องออกมาได้นะ
ปกติแล้วประตูอย่างนี้มันจะมีเซ็นเซอร์

แล้วมันก็เลยทำให้ประตูทำงานนะคะ